อย่างเป็นทางการของฟิลิปปินส์ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วในวันนี้นะครับ
โดยเป็นไปตามผลที่ออกมาก่อนหน้านี้
นั่นก็คือโรดิโกดูเตอร์เต้ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างถล่มทลาย
ขณะที่บองบองเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์
ลูกชายอดีตผู้นำเผด็จการมากอส พลาดตำแหน่งรองประธานาธิบดีครับ
นับคะแนนเลือกตั้งทั่วไปของฟิลิปปินส
ที่มีขึ้นเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ

ดิโกดูเตอร์เต้นายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ได้ชัยชนะเหนือคู่แข่งอย่างขาดลอยในการเลือกตั้ง
โดยได้คะแนนมากกว่าคู่แข่งคนสำคัญกว่า หก ล้านหกแสนเสียง
ได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ตามคาด
ขณะที่ตำแหน่งรองประธานาธิบดีเลนี่โรเบรโด
ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาหญิงสมัยแรก
ชายของอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานมากอส
ผู้นำพระเด็จการแบบหายใจรถต้นคอ
โดยโรเบรโดมีคะแนนเหนือบองบองเพียง สองแสนหกหมื่น เสียงเท่านั้น
ตั้ง และเจตจำนงของประชาชน แต่รายงานระบุว่าทนายความของเขาเตรียมพิจารณาว่าจะยื่นอุทธรณ์ผลการนับคะแนนครั้งนี้หรือไม่ โดยเชื่อว่ามีคะแนนเสียงที่เป็นของเขาหายไปจำนวนหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์
จะเข้ารับตำแหน่งในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ วาระการดำรงตำแหน่ง หก ปีครับ